ผมคิดว่าเจ้าหน้าที่เองเจ้าหน้าที่เขาก็ให้ความผ่อนปลนอย่างดีที่สุดแล้ว
เนี่ย เพราะงั้นก็เลย ตอนนี้ก็เป็นจังหวะครับที่ต้องใช้การเตือนพูด เข้ามาเป็นส่วนประกอบ
ส่วนตำแหน่งที่อยู่ของธรรมชโยเนี่ยเรารู้แน่ชัดว่าอยู่ตรงไหน นะครับแล้วมีใครอยู่บ้าง ชัดเจน
แต่ว่าการที่เข้าไปคุยนะครับจำเป็นจะต้องมีบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือและมีอำนาจในการบริหารของการคณะสงฆ์เป็นผู้นำ
ส่วนสมเด็จมหาราชมังคลาจารย์จะมี จะมีลิขิตออกมาอย่างไร มีวินิจฉัยออกมาอย่างไร
ท่านจะไปด้วยตัวเองหรือว่าจะส่งผู้ถือสารออกไป ไปประกาศที่นั่นนะฮะนั่นก็เป็นเรื่องหนึ่ง
แต่จำเป็นครับที่จะต้องให้ พระเถระระดับสูงเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุปัชฌาย์ของธรรมชโยเอง
จะต้องมีส่วนด้วย เพื่อจะคลี่คลาย ปมความขัดแย้งการเผชิญหน้าครั้งนี้

ผมก็ยืนยันตลอดมาว่า เจตนาเดิมเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะมา มามอบตัวเลยนะครับ
แล้วเมื่อวานนี้จริงก็เกิดจาก ที่มีสานุศิษย์กลุ่มหนึ่ง
ซึ่งคิดว่าการมอบตัวเนี่ยจะเป็นหนทางที่จะ ที่จะแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุด
นั่นก็คือว่า ให้ประกันตัวออกมาต่อสู้คดี
แต่เนื่องจากว่า จิตใจโดยจิตใจแล้วธรรมชโยเองไม่พร้อม นะครับ
ท่านเป็นศิลปิน แล้วถ้าใครอยู่ในวัดพระธรรมกายจะทราบว่าท่านเปลี่ยนใจได้วันละร้อยครั้งอะ
นะฮะเพราะงั้นเวลาเจอเห็นมีแพทย์มาปุ๊บก็เลยตกใจเลย
เมื่อวานนี้ที่ที่หนีนี่ไม่ใช่อะไรหรอกครับอาการเกิดขึ้นเพราะว่า มีรู้ว่ามีหมอมา
ก็จะรู้ว่าตัวเองไม่ได้ป่วยจริง ก็จะโดนข้อหาลวงโลกอีกครั้งหนึ่ง
ก็เลยรีบเพ่นกลับเข้าไป เท่านั้นเอง
ส่วนตัวใจจริงๆแล้วเนี่ยท่านกลัวครับกลัวการ การสอบสวนเป็นที่สุด
เพราะงั้นการที่จะมามอบตัวเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย
แต่เนื่องจากเมื่อวานเนี่ยเพราะว่า คณะศิษย์บางคนมาขอร้องอย่างมาก
และเป็นเป็นทางออกทางเดียว เพราะฉะนั้นทำแล้วก็ต้องทำอย่างนั้น
และเป็นคนตัดสินใจสูงสุดที่นั่นนะครับ
ในวัดเนี่ย เขาไม่มี การเถียงเถียงไม่ได้ถามไม่ได้ทำตามอย่างเดียว นะครับ
เพราะฉะนั้นพระเกณฑ์พระออกมาก็ได้เท่าไหร่ก็ได้เกณฑ์คนออกมาก็เท่าไหร่ก็ได้
ก็จนเชื่อกันแบบเดียวกันหมด
พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยแม้ท่านจะอาพาธอย่างหนัก
แพทย์มีคำสั่งให้พักรักษาอาการ
แต่ท่านก็พยายามฝืนความเจ็บปวด

เพื่อที่จะไปรับทราบข้อกล่าวหา
กับเจ้าพนักงานสอบสวน

ที่ท่านได้แสดงออกมาเป็นสื่อสัญลักษณ์ว่า
ท่านเคารพในกฎหมาย

ตามกระบวนการยุติธรรม

เมื่อวานนี้มีภาพที่ท่านสื่อมวลชน

ผ่านสถานีวิทยุโทรทัศน์

เป็นภาพที่ทำให้ทุกท่านได้รับทราบว่า
คณะศิษยานุศิษย์เมื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารนี้
ก็เดินทางไปร่วมให้กำลังใจ
ไปด้วยความสงบเรียบร้อย สุภาพ
และไม่ต้องการที่จะขีดกั้น
หรือว่าขัดขวาง
การทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แต่อย่างใด

ไปเพื่อที่จะร่วมกัน

ความเป็นศิษยานุศิษย์ด้วยความกตัญญูกตเวที
แต่ก็ประพฤติตามกฎหมาย
เคารพกฎหมายดูสิครับไปด้วยความสงบเรียบร้อย
ดังนั้นถ้าจะมีผู้พยายามกล่าวอ้างว่าเป็นการจัดฉาก
มีผู้พยายามกล่าวอ้างว่า
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ กลับกรอก
หรือว่าไม่ได้ตั้งใจจะไปจริง
ผมขอปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง
และย้ำอีกครั้งว่าไม่จริงนะครับ
ก็ขณะที่ อยู่บนเตียง

มีการ ศีรษะเนี่ยลุกขึ้นละ

ก็เริ่มมีอาการ ลมมันดันขึ้น
ดันขึ้นก็เริ่มมีอาการเวียนศีรษะมึน

ช่วงที่ไม่ทำให้ไม่สามารถที่จะย้ายจากเตียงที่เป็นเตียงผู้ป่วย

คณะแพทย์ทีมแพทย์เนี่ยก็เลยให้ท่านพัก

นะครับ แล้วก็ฉีดยาแก้เหวี่ยง

จริงๆอาการเนี่ยเกิดขึ้นประมาณช่วงประมาณบ่ายสองนะครับ
ก็ได้ฉีดยาแล้วก็สังเกตอาการ เพราะว่าเวลานัดหมายคือประมาณ
บ่ายสองโมงครึ่งก็ดูอาการแล้วเออน่าน่าจะพอไหวหรือเปล่านะครับ
แต่ก็ปรากฏว่า ผมเองก็ได้มาร่วมประชุมกับที่สพอคลองหลวงด้วยนะครับ
ก็เลย ทางนี้ก็เลยให้เวลานะฮะดูว่าอาการท่านเนี่ยดีขึ้นไหม
เพื่อที่จะ เอ่อ มีโอกาสมาได้ไหม
พอมาช่วงประมาณบ่ายสามครึ่งเนี่ยทางทนายก็ได้ให้ให้คำตอบแล้วนะฮะว่าไม่สะดวกแล้วนะครับ
คือทางแพทย์ก็เห็นว่าไม่สะดวกไม่ไม่สมควรนะควรจะพักแล้วนะฮะ
เพราะว่า อิริยาบถเนี่ยพอเปลี่ยนนิดนึงเนี่ยโคลงนะนะครับ
ทีนี้เนี่ยอาการจะเริ่มมาดีขึ้นบ้างฮะช่วงประมาณสี่โมงกว่านะครับ
ซึ่ง ท่านเองเนี่ยก็พยายามนะฮะฝืนเพราะว่าเกรงใจเจ้าหน้าที่เนี่ยที่มานะครับเป็นระดับผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย
แต่ว่าพอเช็คกับทางทนายแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ได้กลับไปแล้วนะฮะ
อันนี้เป็นสิ่งที่คณะแพทย์เนี่ยยืนยันนะฮะว่าท่านป่วยแล้วก็มีอาการจริงนะฮะแล้วก็มีความตั้งใจจริงนะครับที่จะมาให้ปากคำแก่เจ้าหน้าที่นะครับ